ช่วงนี้มาดูเรื่องของอุบัติเหตุสองแห่งสองเหตุกันบ้าง
ที่พยาวเป็นรถเก๋งพุ่งตกคลอง
ส่วนที่พิศนุโลกนะครับเป็นเหตุรถติดแก๊สและเกิดไฟไหม้

ตำรวจภูทรเมืองพิศนุโลกเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
ไหม้รถเก๋งกลางสี่แยกบายพาส
เลี่ยงเมืองบ้านกลางถนนสายพิสุนุโลกสุโขทัย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งระดมฉีดน้ำนานกว่าครึ่งชั่วโมง

เพราะดีที่เจ้าของรถไม่ได้รับบาดเจ็บใดทั้งสิ้นนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าเป็นรถเก๋งยี่ห้อเปอร์โยสีบรอนเงิน
กรุงเทพมนาคมเจ้าของก็คือนายนรงศักดิ์พิพิธกุล
ซึ่งเขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุได้ขับรถออกจากที่ทำงานดีนั่นแหละครับ
โดยมุ่งหน้ากลับบ้านพักในตัวเมือง
แต่เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุก็พบว่าแก๊สรถกำลังจะหมด
จึงได้สับสวิตช์เปลี่ยนเป็นระบบน้ำมัน

อาจจะทำให้เกิดไฟช็อตบริเวณห้องเครื่อง
แล้วก็เกิดเพลิงลุกไหม้ในที่สุดครับ
ไปดูอีกเหตุหนึ่งที่พยาวเรื่องของรถตกคลองนะครับ

โอ้โห

หลุดถนนลงมาแบบนี้เลยคุณ
โอ้โห พลิกคว่ำอีกหลายตลบอะ เออนะฮะค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกันนะครับ
เป็นนาทีที่รถเก๋งวิ่งด้วยความเร็วสูง
และตรงนั้นมันเป็นแบบทางมันแปลกนะ
ทางแยกทางโค้งหรือว่าทางยูยังไง

ในพื้นที่หมู่สิบตำบลจำป่าหวายอำเภอเมืองพยาว
รถพุ่งลงน้ำพลิกคว่ำหลายตลบ

เกิดจากล้อรถด้านหน้าหลุด

เขาเลยไม่สามารถควบคุมรถได้นะครับ
แต่คนขับท้ายที่สุดก็ออกมาจากตัวรถได้

แล้วก็ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
นี่ลดความแรงได้ระดับหนึ่งนะ

เพราะน้ำมันช่วยรับแรงกระแทก
แล้วก็รับการหมุนได้ของรถนะฮะ

เพราะว่าก่อนที่จะลงถึงน้ำ
จังหวะที่ยังอยู่บนพื้นดินบน
ด้านบนของรถไม่ได้กระแทกแรงสักเท่าไหร่